วันนี้ผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ดได้เชิญ
ญาติของทหารเกณฑ์สังกัดกองทัพภาคที่หนึ่ง
ที่เสียชีวิตหลังจากถูกแทงด้วยขวดปากฉลาม
ขณะที่ไปนั่งสังสรรค์กับเพื่อนทหารเกณฑ์ด้วยกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
มาทราบความคืบหน้าของคดีนะครับ
แต่ว่าแม่ของทหารเกณฑ์นายนี้
ดูเหมือนว่ายังคงติดใจสงสัยเรื่องปมสาเหตุ
แล้วก็เรื่องของคนที่ทำผิดอยู่นะครับ

จนกว่าจะได้รับความเป็นธรรมด้านคดีความ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณวัชรีดวงใสครับ
นักข่าวนักอะไรโดนบันดาลให้แม่ หาคนร้ายจับ
มาบอกข่าวเก่งว่าคุณแม่ญาติทุกคนนะลูก
สู้เพื่อความเป็นธรรมให้หนูอยู่

เราก็จะขอให้หนูเป็นกำลังใจให้เราและครอบครัว

เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้หนูนะลูกนะ หนูเรียนต่อแล้วหนูสอบเข้าเป็นในสิบอะไรอย่างเงี้ยนะ

แม่กอดหนูหน่อยแม่กอดหนูหน่อยแล้วตอนนี้มันเป็นอย่างนี้
จะอยู่จะนั่งจะเล่นจะอะไรอยู่ตรงไหน
เขาจะแม่กอดหนูหน่อยแม่กอดหนูหน่อยกอดหนูสิ
หนูจะไม่ดื้ออีกเลยเขาจะพูดแบบนี้
นางนาชนกแซ่ลิ้มแม่ของนายบุญฤทธิเอี่ยมสิริลักษณ์หรือเก่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ทหารเกณฑ์สังกัดกองทัพภาคที่หนึ่ง
เคาะลงศพลูกชายอันเป็นที่รัก
ที่ถูกเพื่อนทหารเกณฑ์ด้วยกันชวนไปสังสรรค์ที่ร้านอาหาร
แต่กลับถูกแทงด้วยขวดปากฉลามที่ลำคอด้านซ้ายจนเสียชีวิต
โดยบอกว่าจะสู้ให้ถึงที่สุดหาตัวคนผิดมารับโทษให้ได้
เพราะเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะมีการวางแผนไว้
เพราะมีคนที่พยายามจะโทรหาชักชวนลูกชายออกไปที่ร้าน
ผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ดกล่าวว่า
ตอนนี้สามารถจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วสองคน
พร้อมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และฝากขังสารทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนสาเหตุนั้นอยู่ในสำนวนการสอบสวนไม่สามารถเปิดเผยได้
ส่วนกรณีที่พนักงานสอบสวนบอกให้แม่ผู้ตาย
งัดฝาโลงศพแล้วตัดเล็บตัดผมคนตายเพื่อนำมาเป็นหลักฐาน
ตามขั้นตอนพนักงานสอบสวนไม่มีสิทธิ์ไปสั่งให้ครอบครัวทำแบบนั้น

แต่ตรงนี้เราก็ให้ภูมิกับ ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วว่า
พนักงานสอบสวนคนนั้นเนี่ย ใครบกพร่องอะไร
เขาต้องไปด้วยพนักงานต้องไปด้วย

แล้วเกิดคุณแม่ไปเกิดบอกให้คุณแม่ตัด
คุณแม่ไปตัดศพอีกศาลานึงอะจะรู้ได้ไง ใช่ไหม
ก็ลองลองดูจากสามัญสำนึกสิมันเป็นไปไม่ได้
พนักงานสอบสวนอาจจะ อธิบายคุณแม่
ไม่ยอมอธิบายให้ชัดเจน นะ
เดี๋ยวผิดก็จะลงโทษไม่ต้องห่วง
แต่ไม่ได้พนักงานสอบสวนต้องไปเองพยานหลักฐานรวบรวมต่าง
โอ้ไปให้คุณแม่หยิบนู่นหยิบนี่มา
หยิบเสื้อเปื้อนเลือดมาไปหยิบของใครมา
แล้วตัวเองไปรับเอาตัวเองเป็นพนักงานสอบสวนไม่ได้
ต้องทำเองทั้งหมด
เสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งกล่าวว่า
ขณะนี้ได้กักตัวทหารที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

ก็จะอำนวยความสะดวกให้ทันที

ไม่ได้หนีออกจากค่ายไปก่อเหตุ
เพราะมีใบลาครบทุกคน

ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งที่ร้านบอกว่า
วันเกิดเหตุได้เดินไปส่งพลทหารเก่งถึงที่โต๊ะ

แต่ตัวเขาเองไม่ได้รู้จักกับใคร

แต่คืนนั้นไม่ได้มีอะไรที่ผิดสังเกต
เห็นเก่งเดินออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอกครับเพราะในร้านเสียงเสียงเพลงมันดังครับ ก็คือเสร็จแล้วคือพอ อ๋อ
พอคุยเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับขิงก็เดินกลับมาหาปิง แล้วก็บอกว่า อ่า เดี๋ยวให้ไปส่งที่ร้านร้าน
ปอกุ้งเผาหน่อยเพื่อนที่ทหารเนี่ยชวนไป
อ่าผมก็เลยไปส่งเพราะว่าเหมือน

ถึงในโต๊ะเลยใช่ไหม อ่าก็อ่าครับผมถึงโต๊ะเลยก็คือเดินเข้า
ไปที่โต๊ะนะครับ ก็คือผมคือคือผมไม่รู้จักใครใช่ไหมครับผมก็เลยเดินออกมา อืม เราใช้เวลาอยู่ในร้าน
ประมาณกี่นาทีอะคะ เออไม่ถึงห้า
นาทีครับ คือผมไม่รู้จักคนในโต๊ะเลยสักคน ไม่รู้จักใครเลยครับ ไม่เคยเห็นหน้าด้วยเลยสักคน เก่งไม่ไม่เคย
ที่ปรึกษาร้านอาหารที่เกิดเหตุบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อน
มีลูกค้าวัยรุ่นสองกลุ่มรวมเกือบยี่สิบคน
เข้ามาสั่งอาหารและเครื่องดื่มสังสรรค์กันภายในร้าน
จากนั้นเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกัน
เจ้าหน้าที่ในร้านจึงเข้าไประงับเหตุ

ส่วนคนก่อเหตุได้ควบคุมตัวไว้
ก่อนแจ้งตำรวจในพื้นที่เข้ามารับตัวไป
วันนี้แม้ตำรวจจะให้ความมั่นใจ

แต่ญาติกลับรู้สึกสบายใจมากขึ้นกว่าเดิมเพียงร้อยละสี่สิบเท่านั้น
เพราะยังไม่มีความคืบหน้ามากไปกว่าก่อนหน้านี้
เชื่อว่ายังมีผู้ก่อเหตุเพิ่ม

กว่าจะจับคนร้ายได้ครบทุกคน
และรู้มูลเหตุที่แท้จริง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน